เอาละครับเด็กจ๋าผู้ปกครองครับ
จะปิดเทอมกันแล้วปิดเทอมนี้ทำอะไรกันดี

ปิดเทอมนี้สนุกคิดสนุกเรียนรู้สู่อนาคต
เพื่อให้เด็กได้ใช้เวลาว่างที่เป็นประโยชน์นะครับ
โดยพลอากาศเอกประจินจันตองรองนายยกรัฐมนตรี
ในฐานะประธานคณะกรรมการบูรณาการ
พิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้
บอกว่าโครงการปิดเทอมนี้สนุกคิดสนุกเรียนรู้สู่อนาคต
ก็จัดขึ้นเพื่ออยากให้เด็กเนี่ยและเยาวชนเนี่ยนะครับ
ได้ใช้แหล่งเรียนรู้ที่มีอยู่ในประเทศ
ทุกแห่งเลยให้เกิดประโยชน์
ทั้งด้านการเรียนรู้การท่องเที่ยวและ
จิตสำนึกรู้รักสามัคคีนะครับผ่านการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และความเป็นมาของชาติ และช่วงปิดภาคเรียนถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ผู้ปกครองจะได้พาเด็กๆและเยาวชนเนี่ยไปเรียนรู้
แล้วก็ร่วมทำกิจกรรมในพิพิธภัณฑ์
และแหล่งเรียนรู้ต่างๆทั่วประเทศฟรีนะครับ
ในโครงการนี้อย่างเช่นที่สวนพฤกษาศาสตร์นะครับ

พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาตินะครับ
รวมถึงพิพิธภัณฑ์ต่างทั่วประเทศ
สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีนอกห้องเรียนให้แก่เด็กได้นะครับ
เด็กหลายคนเดี๋ยวนี้ถามว่าเคยไปพิพิธภัณฑ์เปล่า

แต่ถ้าถามว่าไปเองไปไหมควรจะไปนะ